ได้เวลาของครอบครัวบัวหลวงแล้ววันนี้พูดคุยกันกับสองท่านเช่นเคยนะคะ
เป็นคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับกลับมาอัปเดตการลงทุนกับ Econ Index นะครับเมื่อวานนี้เองนะครับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับขานรับนะฮะข่าวดีทั้งฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกมาบรรจบกัน
ที่การคงอัตราดอกเบี้ยนะ บี โอ เจ ยังคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คงที่เหมือนเดิมแล้วก็ทั้งเฟดเองนะครับก็คะแนนออกมาแล้วนะครับ
ประชุมออกมาก็คงอัตราเดิมที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การลงทุนอย่างนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าทางโปร่งโล่งสบายแล้วนะครับพี่นิด

คราวนี้เนี่ยนิ่งทั้งคู่เลย ใช่นะครับแล้วก็กว่านักลงทุนจะไปมองเรื่อง
การพิจารณาอัตราดอกเบี้ย อีกครั้งหนึ่งของสหรัฐเนี่ยเดือน
ธันวาเลย โอ้ โหทะเลราบเรียบ นะครับ ถูกต้องนะครับ ครับ โอ้โหก็มีระยะเวลา happy โอ้โหนะอย่างนี้ ก็คือลุยตลาดทุนได้เลย อะเรามาคุยก่อนพี่นิดฝั่งญี่ปุ่นที่เขาให้สาเหตุว่าเขาจะคงอยู่ที่ลบ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาต้องการอะไรครับ อ่าก็
อย่างแรกเลยผมคิดว่าสิ่งที่เขาต้องการส่งสัญญาณ
ก็คือว่าในส่วนของธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ย
จะเรียกว่าสร้างนโยบายที่เป็นเฟรลี่ต่อการลงทุน

ในตราสารหนี้แล้วก็ในส่วนของตัวไอ้นี่ด้วยกองต่าง
และที่สำคัญคือเขาอยากสร้างความคาดการณ์

ใช่นะครับเขาก็พูดในเรื่องของผลตอบแทนตราสารหนี้อายุสิบปี
หลักการง่ายก็คือว่าในส่วนของนักลงทุนเองตอนนี้เนี่ย

ธนาคารกลางญี่ปุ่นบอกว่าไม่ขึ้นไม่เป็นไร
แต่ขอให้ท่านคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะขึ้น
เพราะว่าฝืดมานาน นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยอยากเห็นอัตราเงินเฟ้อปรับตัวขึ้น
อัตราเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นหมายความว่า

มีการอุปโภคบริโภคกันมากขึ้น

อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาพยายามที่จะใส่เข้าไป

นักลงทุนพูดถึงอ้าวกำไรไตรมาสสามจะเป็นยังไง
ใครจะเติบโตใครจะกำไรดี
ถัดไปก็ไตรมาสสี่ฉันจะลงทุนใครดี
รวมไปถึงปีหน้า อ่าโอ้โหอย่าง มองยาวไปเลย
ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องบอกว่า
กลยุทธ์ที่เราจะใช้การลงทุนในการคัด
จะเลือกอะไรดี เพราะว่าตอนนี้เราเหมือนว่า ถูกต้อง
ก่อนหน้าเรากังวลเรื่องดอกเบี้ยนะ
พักยาวไปเลย อะแล้วเรามาดูว่า ถูกต้อง
อย่างไตรมาสสามเนี่ยตอนนี้บอกจะลงทุนแล้ว
ใครจะโตดีพี่นิดในไตรมาสสามที่ผลประกอบการกำลัง

วัฒจักรนะฤดูการของเขาเนี่ย
ก็ต้องบอกมีโรงพยาบาลสิ

เที่ยวโอ้โห ต่อเนื่องนี่ทั้งนั้น
คิวสามลงมาคิวสี่ก็ต้องท่องเที่ยว
ถูกต้องแล้วกลุ่มนี้เนี่ย

เออเขาก็แหมมาหนีหนาวนะ

บาย อ๋อถ้าอย่างนี้เนี่ยคือ คิว สี่ นี่ก็จะเป็น

กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น

ตอนนี้เนี่ยเราก็ดูสิว่าโรงพยาบาลเนี่ยมีหลายโรงพยาบาลนะ

ที่ดูแอคทีฟเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลขนาดกลางเนี่ย
ที่ดูแอคทีฟหน่อยเพราะว่าอัตราการขยายตัวของกำไรเนี่ยดูสูงกว่า
เพราะใหญ่แล้วเนี่ยบางทีขยายก็
อีกนิดนึงตัวเลขมันอาจจะโตไม่ค่อยเยอะ นะครับ
แต่ว่ามั่นคงเติบโตอย่างมีเสถียรภาพสม่ำเสมอ
แต่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย อืม
เพิ่มมาขยายเตียงอีกนิดนึงก็ถือว่าได้รายได้เยอะ
เปอร์เซ็นต์โตเยอะเลย นะครับ
แต่นี้เรามาดูในส่วนของท่องเที่ยว

บ้านเราเนี่ยโรงแรมที่จดทะเบียน

ถ้าใหญ่นี่ก็เครือไมเนอร์

นอกนั้นก็จะเป็นอะไรที่ย่อมลงมา

และอย่างตัวท่องเที่ยวเองเนี่ยนะครับ
หลายคนมีกังวลเรื่องโอ้โหภาครัฐเนี่ย
ปรับทัวร์ศูนย์เหรียญ
ซึ่งตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวจีนบ้านเราก็ต้องยอมรับว่า
ตรงนี้เนี่ยบ้านเราเป็นหับการท่องเที่ยวเลย

ร่วมสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งในสัดส่วนท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ย

เพราะงั้นการปราบปรามตัวนี้จะมีผลกับกลุ่มนี้ไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าเราดูโครงสร้างรายได้ของ โรงแรมที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์

สัดส่วนของนักท่องเที่ยวจีนมีบ้างแต่ไม่เยอะมาก
ผมคิดว่าตรงนี้จริงรัฐบาลพยายามที่จะสร้าง value
Added ให้กับการท่องเที่ยวประเทศไทยไง ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยพยายามไม่ให้ประเทศไทยถูกเอาเปรียบ

เพราะว่าทัวร์ศูนย์เหรียญเข้ามาจริงแล้วก็
คนไทยจริง ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อะไร
ใช่แม้แต่ไกด์เองยังเป็นไกด์คนจีนเลย
แล้วมาสวมสิทธิ์บัตรประชาชนคนไทย
เพราะงั้นเนี่ยก็การทำอย่างนี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับกลุ่มท่องเที่ยวยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ

แต่นี่คุณปิ๊กคนกลัวเรื่องอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐน่ะ

ในบัญชีเงินฝากเนี่ยกลัวมาตลอดเลยได้อัตราผลดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์มาตลอดสามปีเลย

ไม่ไหวแล้วคุณปิ๊กมีทางเลือกอะไรให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
ก็ถ้าหุ้นเมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่าตามตามซีซั่นนะตามฤดูกาลหุ้นมันก็มีกลุ่มท่องเที่ยวช่วงนี้น่าจะดี
แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่รับความเสี่ยงอาจจะสูงได้แต่ว่าไม่สูงมากเท่าหุ้นเนี่ยผมว่าอีกทางเลือกหนึ่งก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ
ตอนนี้อยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์

อันนี้ก็เรียกว่าพอช่วยได้

นักลงทุนท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาเงินทั้งหมดในบัญชีเงินฝาก มาซื้อกองทุนหมดนะ
เพียงแต่ว่ากันมาบางส่วนเพื่อให้ผลตอบแทนโดยรวมของเราเนี่ยของเงินเนี่ยมันมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ก็วันนี้ได้ไอเดียในการลงทุนทั้งในตลาดทุนแล้วก็กองทุนประเภทอสังหาริมทรัพย

ขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ

จัดสรรให้ดีไม่จำเป็นต้องใช้เงินทั้งหมดไปทุ่มลงทุนก็ได้
แบ่งเก็บไว้บ้างซื้อกองทุนบ้างแล้วก็จัดสรรกันไปนะคะ